เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์ค่ะ โลมาอิลาวดีทะเลสาบสงขลาใกล้สูญพันธุ์เหลือเพียง สิบสี่ ตัวสุดท้าย
ถือว่าก่อนปิดประวัติศาสตร์ หกพัน ปี ทางศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง ได้ยอมรับนะคะว่าถือว่าทะเลสาบสงขลาเป็นวิกฤตที่สุดของโลมาอิรวดี
ชะตาชีวิตของโลมาอิรวดี สิบสี่ ตัวสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ติดตามได้จากรายงานค่ะ
โลมาอิราวดีจัดเป็นกลุ่มสัตว์ใกล้สูญพันธุ์หลังมีจำนวนลดลงเรื่อยๆซึ่งปัจจุบันเหลือเพียง สิบสี่ ตัวเท่านั้น
ด้านผู้เชี่ยวชาญไม่รอช้าเร่งมือเต็มที่เตรียมผลักดันให้เป็นสัตว์สงวนแห่งชาติก่อนจะสายเกินไป
นับเป็นข่าวดีไม่ใช่น้อยสำหรับโลมาอิรวดีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหายากโดยองค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ซึ่งก่อนหน้านี้โลมาชนิดนี้เป็นสัตว์สูญพันธุ์มาก่อนแต่โชคดีที่มีการฟื้นฟูกลับมาได้ทันก่อนที่ตัวสุดท้ายจะจากไป
ลักษณะเด่นของโลมาอิรวดีมีรูปร่างคล้ายโลมาทั่วไป
หัวโปนกลมมนลำตัวสีเทาตาเล็กปากสั้น
คลีบบนมีขนาดเล็กน้ำหนัก เก้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัม
มีฟัน สิบสองถึงสิบเก้า ซี่ที่ขากันไกลทั้งสองข้าง
ตัวเมียตั้งท้องเก้าเดือนคลอดลูกครั้งละหนึ่งตัว
ส่วนใหญ่โลมาอิรวดีต้องจากโลกนี้ไปเพราะอวนลาก
เศษซากอวนที่ถูกทิ้งในทะเลไปขวางทางก่อนพันรัดตัวเป็นแผลจนตาย
รวมถึงการสร้างเขื่อนทำให้เกิดตะกอนลงไปในแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัย
จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โลมาได้รับการคุ้มครองเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
และจากการประชุมอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดพันธุ์สัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์
ทำให้โลมาอิรวดีกลายเป็นสัตว์ที่ได้รับความคุ้มครองสูงสุดในระดับนานาชาติ
อาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ที่อาจได้รับผลกระทบจากการสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของโลมาอิรวดี
การผลักดันโลมาอิรวดีให้เป็นสัตว์สงวนในอนาคตนั้นต้องดูหลายด้าน
โดยเฉพาะสถานภาพและการถูกคุกคามในกรณีของโลมาชนิดนี้ที่ถูกจัดสถานภาพ
ว่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในระดับโลกที่เหลืออยู่ในทะเลสาบสงขลาเพียงสิบสี่ตัว
จากพื้นที่น้ำจืดหนึ่งในห้าของโลก
และถ้าหากโลมาอิรวดีได้เป็นสัตว์สงวนก็จะมีผลถึงโลมาในทะเลอื่นของไทย
การผลักดันโลมาอิรวดีเป็นสัตว์สงวนนะคะก็ต้องเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ได้มีการเสนอต่อคณะกรรมการรวมถึงคณะรัฐมนตรีต่อไป
เพื่อดูแล สิบสี่ ตัวสุดท้ายของโลมาน้ำจืดต่อไป
ในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่โลมา แต่ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทยด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ